สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ อันนี้ สด ให้เยอะ วันนี้เรากลับมาเรียกว่าเร็วเลย เวลาใหม่ เวลาใหม่ใช่ค่ะ
ข่าวใส่ไข่จะ on air คือหกโมงหลังครบธงชาติ จนถึง

มีนาทีเถื่อนนะฮะกระบะกลางซิ่งชนเก๋ง
ต่อหน้าเด็กด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อวานนี้ครับผู้ใช้เฟซบุ๊คตั้มเมืองเพชรครับ

ชายรายหนึ่งไม่สวมเสื้อ

ตอนแรกคิดว่าเมานะเขาไม่เมานะฮะโวยวายนะครับ
ก่อนลงมือชกหน้าชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคู่กรณี
ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่

นี่นี่ ดูนะ

อ้าวนี่เสียงเด็กที่ถ่ายคลิปนะเนี่ย อ่าเด็กถ่ายคลิปนะฮะ

พุ่งชนคู่กรณีที่ขับรถยนต์

ทางบ้านเก่าพานทองช่วงบริเวณแยกไฟแดงหนึ่งอร่อยนะครับ
ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี ซึ่งหลังเกิดการชนกันขึ้นนะครับ
ก็เรียกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแต่ตกลงกันไม่ได้นะฮะ
รถยนต์เนี่ยก็เลยเลี้ยวเข้าปั๊มไปเพื่อเจรจาโทรคุยกับประกัน
ขณะนั้นนะครับชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายคู่กรณีไม่สวมเสื้อนะฮะ
ลักษณะคล้ายคนเมาอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยคล้ายคนเมานะครับ
ได้เข้าไปชกต่อยคู่กรณีจนทำให้เด็กนะครับซึ่งอยู่ในรถนั้น
พูดออกมาว่ามึงต่อยพ่อกูเหรอนี่นะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับหลังต่อยคู่กรณีเสร็จแล้วเนี่ย
ชายคนดังกล่าวนะครับได้ขับรถพยายามหลบหนี
แต่รถนั้นไปเสียหลักพุ่งชนรถฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งครับ
จนรถฟอร์จูเนอร์นั้นพลิกคว่ำนะฮะเป็นเหตุให้เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
ที่นั่งมาในรถรถฟอร์จูเนอร์นั้นได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งรายนะครับ
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์
พฤติกรรมของชายขับรถกระบะรายนี้
นี่นะฮะอันนี้คือที่เขาขับไปชนนะครับ
ฟอร์จูเนอร์ก็กลิ้งตกไปทางนู้น
เหตุเนี่ยมันเกิดผมชี้ไปที่นู่นต้องตัดที่นู่นนะครับ
เนี่ยนะฮะก็จะเห็นนะครับว่ามีฟอร์จูเนอร์เนี่ยตกไปข้างทาง
ส่วนรถของเขาก็พังแบบนี้ครับอันนี้คือเหตุการณ์
หลังจากที่เขาได้มีการลงไปชกต่อยรถอีกคันหนึ่ง

อารมณ์ บางทีอารมณ์นิดนึงก็พัน

ฉันก็เคยเจอนะเรื่องอารมณ์รุนแรง ทำไมอะ

คืออันนี้เนี่ยลูกเขาพ่อถูกกระทำ
ใช่ไหมแต่ของดิฉันเนี่ยพ่อมากระทำเรา
แล้วลูกเขานั่งอยู่ในรถก็เห็น

ก็คืออย่างนี้เล่าให้ฟังสั้น
นะ ได้ไม่ได้เวลาเราเยอะ
โอเค คือเรากำลังขับรถอะเล่าคุณแม่เล่ามา

ค่ะแหมดูสิต้องห้ามปรามนะ

เพื่อจะเข้าไปดูเดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่หนึ่งของ

ห้างสรรพสินค้าอันหนึ่งเนี่ยเก่าแก่มากแล้ว

ข้างหลังเนี่ยก็บีบแต่อยู่นั่นน่ะนะ

ก็ยิ่งบีบใหญ่เลยนะ ดิฉันก็
ไม่ได้ฉันก็เดินลงมาจากรถก็เห็นเลยนะ
เป็นผู้ชายขับผัวเมีย
แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ก็น่าจะประมาณสักสี่ขวบอะไรอย่างนี้

จะบีบทำไมคะไม่เห็นหรอคะว่า

ฉันก็ค่อยเดินไปช้าใช่ไหม
รถมันก็ยังไม่ ขยับอยู่ดีอะ ขยับ
แล้วก็เดินไปช้าๆแล้วค่อยๆเปิดประตูอย่างเงี้ย

ยิ่งลงมาเขายิ่งเห็นเลยชัดเจน

เขายิ่งทุบเขายิ่งเอาชนะหนักขึ้นไปกว่าเดิม

ฉันก็บอกเป็นบ้าเหรอ

ฉันก็บอกเป็นบ้าหรือมันก็ยิ่งทุบใช่ไหม
พอดีรถขยับคนขับรถที่ฉันกำลังจะลงไปตีด้วย

แล้วก็แอ่นสะโพก
ไปข้างหน้าแล้วก็ล่อนใส่อย่างนี้

ฉันก็บอกเขาเป็นบ้าไปแล้วอะ

รุนแรงอย่างนี้ทั้งพ่อทั้งแม่

ลูกตัวเองเห็นตั้งแต่ต้นจนจบใช่ป่ะเด็ก

หลายเรื่องเนาะอย่างที่บอกไปในสังคมนี้
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณแม่ค่ะที่เลี้ยงเดี่ยว
แล้วบางทีต้องจ้างคนเลี้ยงมาเลี้ยงลูก
บางคนนี้อาจจะต้องดูกันดีมากค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
นางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าตัวเองทำงานที่ร้านเสริมสวย
ที่อยู่ที่ซอยสดใสใกล้กับมหาวิทยาลัยบุรพา

ซึ่งเขาเป็นแม่ของเพื่อน

โดยคนเลี้ยงเนี่ยอยู่ห้องแถวใกล้กับตลาดนัดจตุจักรชนบุรีค่ะ
ซึ่งน้องตินเนี่ยก็จะกินนอนอยู่กับคนเลี้ยงเลย
ตัวเองมีค่าใช้จ่ายเป็นรายวันให้ก็คือวันละสองร้อยบาท
อยู่กับคนเลี้ยงทั้งหมดหกวันด้วยกันนะคะ

วันที่หยุดเนี่ยก็คือจะไปรับลูกมาแล้วก็เอามาเลี้ยงด้วยตัวเอง
ซึ่งตนเองเนี่ยก็จ้างเขาเลี้ยงมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
แต่เมื่อวานนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
พอตัวเองเห็นสภาพของลูกเนี่ยหนูตกใจแล้วหนูก็ยอมรับกับเรื่องนี้
ไม่ได้ซึ่งหนูเข้าใจว่าลูกหนูดื้อแต่มันก็เป็นไปตามวัยของเขา
หนูฝากเขาเลี้ยงมาเกือบปีก็ไม่เคยมีปัญหา
พอหนูเห็นสภาพเนี่ยหนูก็เลยช็อกก็เลยไปแจ้งความ
เลี้ยงก็มาบอกว่ามึงไปแจ้งความทำไม
หนูก็บอกว่าแบบนี้ใครจะไปยอมล่ะ
ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกับสามีเขาหรือเปล่า
เขาโมโหแล้วเขามาลงที่ลูกเราหรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
หนูเลี้ยงคนมาเป็นแบบ
คือหนูเลี้ยงลูกคนเดียวมาเป็นปีแล้ว
พ่อของลูกเนี่ยก็เลิกลากันไปตั้งแต่ลูกคลอดมา

สำหรับอาการของน้องตินตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่บอกอาการเขาก็รู้สึกหวาดระแวง
ระแวงลองไปฟังเสียงคุณแม่เด็กพูดค่ะ

แผลเต็มไปหมดเลยอะแบบตาก็ข้างนี้แบบเปิดไม่ได้

ตั้งแต่เมื่อวันพุธอาทิตย์ที่แล้ว
ได้คุยอยู่เขาบอกว่าเนี่ยตรงรอยตรง
ที่ว่าเป็นรอยเหมือนไม้แขวนเสื้อ
เขาบอกว่ารอยตรงนั้นเขาตีเขายอมรับ
แต่ตรงตามใบหน้าเขาบอกว่าน้องตกรถ
มอไซค์ค่ะเขาชอบให้น้องยืนตรงข้างหน้าค่ะ
ใช่ มัน ทำไมเป็นรอยอะไร ขนาดนั้น
มันเหมือนรอยโดนต่อยหรือว่ารอยอะไรไม่รู้
ตรงตาค่ะมันไม่น่าใช่รอยตกรถอะ
ทำกับลูกหนูขนาดนี้หนูก็ไม่เอาไว้อยู่แล้ว

เนี่ยนะฮะ ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะก็จริงอะเนาะ
จริงตอนนี้ต้องบอกว่าน้องเขาก็รู้สึกหวาดระแวงแล้ว
เพราะเขาก็จะกลัวกับสิ่งที่ใครเข้ามากระทำกับเขาหรือเปล่า

ส่วนสมองตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ
ส่วนเรื่องของกระดูกซี่โครงตอนนี้ยังต้องดูอาการต่อไป
ตาข้างขวาอย่างที่คุณแม่บอกนั้นตอนนี้ช้ำ
หน้าอกก็จะมีรอยขีดขีดขวนเหมือนถูกฟาดอะนะคะ

แต่ว่าสภาพของน้องเท่าที่ดูมามันไม่ใช่อาการของคนตกจากรถค่ะ

สำหรับคนที่ จ้างคนอื่นหรือฝากลูกเนี่ยไปไว้กับคนอื่น
บางทีอาจจะต้องเช็คกันละเอียดนิดนึงบางที
พวกรับเลี้ยงเด็กนี่นะถ้าไม่มีจิตใจนะ
ที่จะมีความอดทนในการที่จะดูแลเด็ก
อย่าทำได้ไหมขอร้องเถอะเออถ้าตัวเองหงุดหงิดขนาดนี้เรื่องดีมั่งได้ไหม
เรื่องดีมากเลยนะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะดีได้นะ
พวกแว้นอะพวกแบบเขาเรียกว่าบิ๊กไบท์ใช่ไหม ไม่ใช่แว้น
ไม่ใช่แว้นใช่ไหมบิ๊กไบท์นี่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่คนละเป็น ขอโทษนะฮะ
เขาแบบว่าเปิดคลิปให้ให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่น่าประทับใจของพวกขับ
เรื่องเนี่ยมีรถ แอมบูเลนซ์เนี่ยก็คือรถโรงพยาบาลเนี่ยเปิดไซเรนมาดังเลยนะวอบวอบวอบนี่เป็นต้น
เขาก็มาช่วยกันจ้านะคะเหตุการณ์นี้เกิดอยู่แถวนครราชสีมา
ก็จะเป็นรถของโรงพยาบาลมหาราชนี่ที่จะนำคนเจ็บเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็คือมันจะมีประมาณบิ๊กไบท์เนี่ยนะที่ขับมาประมาณสัก แปดเก้า คันเนี่ยนะฮะ
มาที่ถนนมิตรภาพบริเวณสี่แยกไฟแดงตรงดอนหวาย
ก็ช่วงนั้นเนี่ยนะมีสภาพจราจรที่ค่อนข้างแบบว่ารถเยอะอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วมันก็จะไปแบบว่าคือมันเป็นวันหยุดใครก็มาเที่ยวกัน
นั้นมันก็เลยทำให้จำนวนปริมาณของรถเยอะมากเลยทีเดียว
นี่ก็มีช่วงของการติดไฟแดงของอะไรอย่างนี้ต่างนานา
จะเห็นว่ามีรถบัสนะเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะเข้ามาแบบว่าจอแจกันเลยทีเดียว
พวกบิ๊กไบค์เนี่ยนะคะประมาณ แปดถึงเก้า คันเนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการที่ค่อยๆบอกเห็นไหม
รถก็ขับไปด้วยความสะดวกขึ้น

กิโลเมตรเท่านั้นหลังจากนายเลิศบุตรกองทองรองผู้ราชการจังหวัดพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบพบชิ้นส่วนของกระดูกขนาดต่างๆนะคะจำนวนหลายชิ้นซึ่งชาวบ้านเองแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยเก็บรวบรวมเอาไว้ ซึ่งนางสาวสะสออนขันสุภานักธรณีวิทยาชำนาญการกรมทรัพยากรธรณีก็เปิดเผยบอกว่ากระดูกที่พบเนี่ยเป็น
กระดูกไดโนเสาร์ช่วงขาท่อนบนขวา ชนิดกินพืชพันคอยาวหางยาวจำพวกซอโรพอดนะคะในชั้นหินทรายหมวดหินโคกรวด กลุ่มหินโคราช คาดว่ามีอายุนับล้านปี
อย่างไรก็ตามก็จะทำการตรวจสอบหาอายุที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ด้านนายเลิศบุตรก็บอกอีกบอกว่าเบื้องต้นทางจังหวัดได้ทำความเข้าใจกับประชาชน
แล้วก็ผู้นำในพื้นที่เพื่อที่จะกำหนดแนวเขตห้ามมิให้ประชาชนเข้าไปทำการขุดค้น
ชิ้นส่วนกระดูกและซากฟอสซิลหอยหินโดยเด็ดขาดนะคะ
และจะทำเรื่องเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจแล้วก็ทำการขุดค้นแบบจริงจัง
ทั้งนี้ในอนาคตค่ะทางจังหวัดก็เตรียมที่จะพัฒนาบริเวณดังกล่าวให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ต่อไป
อย่างกาลสินเองขอนแก่นเอง
ทั้งสองที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบเจอกันบ่อย

อันนี้เขาก็จะเป็นการพบอย่างจริงจัง

ใช่ย่านทางฝั่งนั้นจะเป็นย่านที่อาศัยอยู่ค่ะ
ในเมืองไทยก็มีพบหลากหลายพันพอสมควรนะคะ

ส่วนใหญ่ทางนี้จะกินพืชพันคอยาว

อีกเรื่องหนึ่งน่าเตือนภัยกันนิดนึงนะคะ

ตภัณฑ์เนี่ยนะคะสำหรับเด็กนะซึ่งเป็นอาหารของเด็กเนี่ยนะคะ
ราวประมาณสัก แปดพัน ชนิดนี่แหละ จากร้านค้ามากกว่า ห้าร้อย แห่งใน
อสเตรเลีย บังการีอิสราเอลแล้วก็ฮังการี
เขาบอกว่าระหว่างเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
มาจนถึงมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี้นะคะ
ผลิตภัณฑ์มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยนะที่ให้พลังงาน
มากกว่าร้อยละสามสิบจากน้ำตาลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ราวหนึ่งในสามเนี่ยนะคะ
มีการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนะหรือว่าสารที่ให้ความหวานประเภทอื่นเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกระเทือนต่อสุขภาพของเด็กกันเลยทีเดียว
คือมันส่งผลให้เด็กเนี่ยนะมีน้ำหนักเกินไปนะคะแล้วก็มีฟันผุแล้วก็
เสี่ยงต่อการเกิดพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าติดหวาน
ทางองค์การอนามัยโลกนี่นะคะก็แนะนำอย่างนี้
ในแต่ละประเทศเนี่ยให้ออกกฎหมายมานะคะเพื่อว่าควบคุมการบริโภคน้ำตาล
แล้วก็งดการเติมน้ำตาลเข้าไปอีกหรือว่าสารที่ให้ความหวานในอาหารสำหรับเด็กนี่แหละค่ะ
รวมถึงการติดฉลากด้วยนะคะว่าเตือนที่ขนมลูกอม
แล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยที่มีรสหวานเนี่ยนะคะ
ซึ่งรวมถึงน้ำผลไม้แล้วก็นมข้นหวานด้วย

ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มี
เขาเรียกว่าอายุต่ำกว่าสามปี

อันนี้อันตรายมากเลยนะเพราะว่าความหวานเนี่ยมันเป็นอะไรที่
คนมันชอบอะกินแล้วมันมีความสุขอะเข้าใจไหม
แต่มันใส่เยอะมากเกินไปอีกอันหนึ่งที่น่าจะเตือนคืออะไรรู้ป่ะ

สารกันบูดนี่ซึ่งอันตรายมาก

ไปดูงูเหลือมยักษ์หน่อยนะฮะงูเหลือมยักษ์หกเมตร
เขาบอกว่ามันสามารถโตขึ้นกว่านี้ได้นะครับจนกระทั่งถึงเก้าเมตรกับหกสิบเซน
นี่ดูดิฮะ เนี่ยนะครับคือเรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วอเมริกานะครับ โอ้
ในฐานะงูที่มีขนาดบิ๊กเบิ้มจริงนะฮะ
ของงูเหลือมเพศเมียแสนสวย

มาพร้อมกับน้ำหนัก เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
มีความยาวกว่าหกเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้างูตัวนี้เนี่ยยังคงเติบโตอยู่เรื่อยนะฮะ

ในฐานะงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
คือหนึ่งในสัตว์เลื้อยคานประจำสวนสัตว์
เขาบอกมันเป็นงูที่แข็งแรงกินเก่ง
ว่ายน้ำเก่งสุดนะฮะ

เขาได้งูเหลือมตัวนี้เนี่ยมาจากเพื่อนคนหนึ่ง

ปัจจุบันนะครับเจ้างูตัวนี้มีอายุหกปีแล้ว
มันสามารถมีอายุยืนยาวไปถึงเจ็ดสิบห้าปี

แล้วก็แน่นอนครับเมนูหลักที่มันกินประจำก็คือ

โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับจะนำมาละลายน้ำแข็งจนได้อุณหภูมิที่พอเหมาะ

และอาหารมื้อเด็ดเหล่านี้ก็มีพลังงานมากเพียงพอ
ที่ทำให้ใจนามิก้านั้นอัปเกรดไซส์ของมันนะครับ
จากเดิมที่ปัจจุบันนี้อยู่ที่หกเมตรกว่านะครับ
อีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ตัวมันเองอาจจะใหญ่แซงหน้าเมดูซ่า
ซึ่งมีความยาวถึงเจ็ดเมตรหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
ซึ่งเจ้าของสถิติงูเหลือมก็คือเจ้านี่แหละฮะเมดูซ่า

แต่ต่อไปเขาบอกมันมีสิทธิ์ที่จะใหญ่กว่าก็คือ
เมตรกับหกสิบเซน โอ้โหเก้าเมตร

ด้าไปได้ ใหญ่มากนะครับเขาบอกอย่างนี้นะฮะว่า
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะฮะมันเป็นในโอกาสวันงูแห่งชาติของสหรัฐเขา

เขาก็เลยให้ประชาชนไปชมความบิ๊กเบิ้มของเจ้าใจแอนเจ้าเจ้าใจใจโนมิก้านี่ได้อย่างใกล้ชิด

เขมือบได้ทีนึงนี่คงกินได้ทั้งตัวนะ
เสียวไปเลย
ไปเรื่องหวาดเสียวอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เป็นเรื่องหวาดเสียวที่กลางสี่แยกค่ะ
มีเด็กคนนึงเดินเข้ามาแล้วอยู่ในระหว่างที่รถกำลังแบบ
ขับสวนกันไปไปมากันมากมายทีเดียว
เป็นเหตุเกิดนะคะอยู่ที่กลางเมืองฉางโจค่ะ
ตามรายงานระบุบอกว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งในฉางโจว

กล้องวงจรปิดจับภาพของเด็ก หญิงคนนี้ค่ะงง ไปงงมา
วัยหกขวบออก มาเดิน เพ่นพ่านแบบไร้จุดหมายอยู่ใจกลางสี่แยกเลย ตายคุณพระ
โดยมีรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาข้ามทางอยู่อย่างนั้น
กลายเป็นเหตุการณ์ที่น่า อันตราย เป็นอย่าง มาก เอาผู้ใหญ่จะโดนซะเอง

เด็กหญิงยังเดินงงอยู่ไม่มีใครแสดงตัวเป็นผู้ปกครองด้วยนะคะ
หรือว่าคนบนรถที่จอดติดสัญญาณไฟก็ไม่มีใครลงมาช่วยเหลือ
กระทั่งมีชายคนนี้แหละค่ะ
ใส่เครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ปรากฏตัวขึ้นมาจากมุมหนึ่งของภาพ
ก่อนที่จะชูมือขึ้นแล้วก็ทำสัญญาณขอทางรถยนต์ที่กำลังสัญจรไปมาอยู่
แล้วก็ไปช่วยน้องเข้ามาได้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อุ้มเด็กหญิงกลับไปที่รถค่ะ
ระหว่างที่เขากับเพื่อนตำรวจอีกครั้งหนึ่งก็ขับรถส่วนตัวผ่านมานี่แหละนะคะ
เห็นเหตุการณ์นี้ก็เลยแบบว่าลงไปช่วย
แล้วก็พาเด็กหญิงไปที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะติดตามหาผู้ปกครองของน้องคนนี้แหละ
กระทั่งมีพ่อกับแม่มาแสดงตัวว่าฉันเป็นลูกแล้วก็มาขอติดต่อรับกลับไปค่ะ
จากการสืบสวนเบื้องต้นน่ะนะคะเด็กหญิงคนนี้เนี่ยเดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครองนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าเกิดซุกซนแล้วก็เดินหลงทางกับคุณพ่อคุณแม่
พยายามจะเดินไปตามหาคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่าตัวเองก็เดินหลุดเข้าไปอยู่กลางถนนตรงนั้น
เพราะดีที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยเหลือน้องเอาไว้ ได้นะตกลงเจอแล้วใช่ไหม
เจอเจอพ่อกับแม่ก็คือมารับที่สถานีตำรวจมีตำรวจมาช่วยเอาไว้ได้

เออนะผู้ปกครองเองเขาก็แบบว่าขอบคุณมากหลงทางกับพ่อแม่

เขาก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนก็เดินไปเรื่อยเดิน
แล้วหลุดไปตรงกลาง สี่แยกไฟแดงเลย แต่นี่สี่แยกใหญ่มากเลย เมื่อเรา เด็กๆเราไม่ กล้าข้ามถนนนะเรา
นะเมืองจีนโหรถราแบบว่าเยอะมากด้วยอะ งงอะโอเคนะครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตอาการคุณนิ้งกุลสตรีนะฮะบอกเป็นโรคแปลก ตัวนี้มีรอยเขียวๆเป็นจ้ำขึ้นมานะ เป็นอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้ แปลกนะเดี๋ยวนี้โรค เรื่องนางงามมิสแกรน แกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยนะ ยังไม่จบกันใช่ไหมคะคุณแม่คะ
ก็อีกแหละนะฮะน้องโกโก้ของเราก็โดนกันไปกระหน่ำกันไป
อยู่หลายวันเลยนะเนี่ยจนถึงวันนี้น้องก็สวยดีนะดูดิ ดูดีนะอืมสวยเลยตัวจริงสวยไหมสวย
ตัวจริงสวย ตัวจริงสวยอะตัวจริง ใช้ได้เลยแหละ
ก็ตอนที่เขาได้อะนะดิฉันก็จำไม่ได้หรอกว่าคือน้องโกโก้อะไรฉันยัง
เขียนลงไปในคอมเมนต์ที่เขาคุยกันเขาบอกว่าเออคนได้ก็ดูดีเนอะ
ฉันไม่เคยไปเดี๋ยวเอ๊ะฉันไปเหรอ ไป
ฉันจำไม่ได้หรอกฉันเจอคนเยอะมากนะ เขาเขาในในเน็ตเขาบอกคุณแม่เคยเจอ
ที่เขาเดินแฟชั่นโชว์อยู่บนน้ำใช่ไหม ใช่

คือเราไม่รู้ว่าเขาผ่านเวทีนางงามมาเยอะมากขนาดนี้ใช่ไหม

เราก็บอกเธอเดินเป็นนางงามมากไป

ก็จะตัดภาพมาที่ผู้เข้าแข่งขันใช่ไหม

แบบให้เป็นนางแบบให้ได้อะไรอย่างนี้

แต่เขาไม่ได้ชนะใช่ไหม ไม่ได้ชนะค่ะ

เอางี้นะเวลาเป็น commentator แล้ว
ก็ต้องมองในภาพที่มันเหมาะสมใช่ไหม

นั้นอย่างวันนั้นประกวดแฟชั่น
ไม่ได้มีอะไรนะก็ไม่ได้รู้จักใครฉันก็ว่าทุกคน
ถ้าไม่ดีอ้าวก็ต้องว่ากัน

เห็นไหม เขาเหมาะกับนางงาม เป็นต้นก็เลย
ณีโกโก้นะคะอารยะสุภเริก

นี่แบบดังจริง
กระหน่ำไม่เลิกเลยนะคะ
เพราะว่าโดนโพสต์ภาพเปรียบเทียบ

คาร่าโซซ่าคนซ้าย

ก่อนที่จะประกวดนางงามเธอเข้าใจคำนี้ป่ะ

แต่เอามาโพสต์ในลักษณะแบบนี้นะ

ทำให้ดราม่ากันอีลุงตุงนังเลย
มีลูกกงลูกเกดเข้าไปอยู่ด้วยนั่น
เป็นต้นก็ระหว่างเรียกได้ว่าแฟนคลับทั้งสองเวทีคือเวทีเวทีมิส
Universe กับเวที Miss Grand International เราต้องบอกอย่างนี้นะ
ซึ่งเป็นเวทีของฝรั่งตรงนู้นก็แบบโอ้โหดราม่าใส่กันสุดฤทธิ์
ย้อนเวลาไปในช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ย ก็มีกว่าว่ามีความหวังดีเนี่ย
เกิดการตักเตือนกันขึ้นเนี่ยนะโกโก้ก็รู้ตัวว่าเออ ไม่เหมาะสมจริงๆด้วยแหละ
ก็จึงรีบลบรูปออกทันทีเลยนะคะที่ตัวเองโพสต์จริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่า
ไปโพสต์เองเอารูปมาโพสต์คือไปจุ๊บเข้ามา ใช่ไหมเออ ไปจุ๊บมาอย่างเงี้ย ไม่ไม่เขา reply เขา reply
เหมือนฉันฉันชอบจุ๊บรูป นะ ไม่ไม่ ไอไอจุ๊บมันคือไปดึงมาแล้วไปใส่ ถูกไหมฮะแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่เขา reply คือสมมุติว่ารถเมย์ลงแล้วหนุ่มเห็นว่าเออไอ้นี่หนุ่มก็หนุ่มก็อยากลงอันนี้หนุ่มก็กด reply เอารถเมย์เนี่ย reply ไปอ่า แต่นี่ไม่ อันนี้เขา ก็แบบอยากลงอันนี้ใช่ก็คือก็คือเครดิตเครดิตก็เป็นของพี่เมย์อยู่ก็ไม่ ไม่ถึง แชร์อย่างนี้ได้ไหมหรือ ไม่ใช่ แบบนั้นใช่ ก็คือ เครดิต ของเราrepost กันไป ลักษณะ คล้ายๆอย่างนั้น

คาทริน่าเกรเนี่ยก็ปรากฏว่าโกโก้เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันคือครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกเขาขอโทษไปแล้ว
ตั้งแต่แรกแล้วเขาลบรูปไปแล้วแ ต่ มันก็ยังไม่จบก็ยังมีคนเนี่ยไปบอกให้เขาขอโทษเขาขอโทษขอโทษเขาก็เลยถามกลับมาว่าต้องให้ขอโทษอีกพันครั้งหมื่นครั้งเหรอ คือมันกลายเป็นว่าถ้าคนนี้บอกต้องขอโทษเขาก็ต้องขอโทษคนนั้นบอกขอโทษเขาก็ต้องขอโทษซึ่งมันไม่ใช่เขาบอกเขาขอโทษไปแล้วไงแต่ทำไมยังไม่จบแต่ถ้าวันนี้เนี่ย เอ อ อืม

เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ละเพราะเขาขอโทษไปแล้วแต่ถ้าคิดว่ามันเป็นการไปล่วงละเมิดคริสติน่าเกรย์ทั้งทั้งที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำภาพนี้แต่คริสติน่าเกรย์บอกว่าคุณผิดยังไงคุณก็ผิดเพราะคุณ reply ฉันยังไงคุณก็ผิดเขาบอกเขาจะขอโทษคริสติน่าเกรย์ด้วยตัวเอง
แต่เธอเห็นอันที่แคทริน่าเกเขาลงหรือยัง

ลักษณะที่ทำให้คนมันรู้สึกดาวน์ลง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อความข้อเขียนหรือแม้กระทั่งคำพูดสดเนี่ยมันไม่
เพราะว่าแคทติน่าเกรเนี่ยก็ไปดูอินสตาแกรมของเขาบ่อยๆไปดูไปไปตามไปดูเขาเหมือนกัน
ใช่เขาคงจะไม่อะไรแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เออมันไม่น่ามีอะไร
แต่ไม่จบสินี่นวัดเขาบอกอย่างนี้

คนขี้กลัวคนขี้ขาดคนไม่มีอะไรดีมักจะแสดงออกโดยการด่า
แบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็ใช้คำหยาบคายลามปามไปเรื่อย เพราะ
เชื่อว่าการใช้คำหยาบเหล่านี้เนี่ยจะบดบังความกลัวของ
ตัวเองได้มิสแกนไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกครับอย่าตกอยู่ใน
เกมของแกรนมากเกินไปด่าแต่พองามมากกว่า มากเกินไปอาจจะ
ต้องไปยืนด่าอยู่หน้าโรงพักนะครับ มีอะไรป่ะ คือนางจะแจ้ง
เออคุณแม่เอาไหม แกรนด์มา แม่ไม่มีมิสแกรนด์มากนะคะ คุณคะคุณพูดให้งามกว่านี้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวลงเองแล้วกัน เอาคุณแม่ลงเลยลงเลยจัดขึ้นมาอีกเวทีนึง
แต่คุณแม่ถามว่าพอออกหน้าสื่อมันก็จะมีแค่คู่กรณีหนึ่งต่อ
สี่แต่เบื้องหลังสิคุณแม่มันก็มีความน่ากลัวไง

นี่ไง คุณแม่พูดมาอย่างนี้คุณผู้ชมอยากรู้เลยพูดจริงไม่อยากเล่า

ทุกแวดวงป่ะคุณแม่เอาจริง พูดไม่ได้
เพราะถ้าที่ฉันพูดฉันคงโดนกระหน่ำไม่เหลือซากกันเลยทีเดียว

ปีที่แล้วก็พอแล้วเหนื่อยพอแล้ว
เมื่อตอนต้นปีก็เหนื่อยพอแล้ว
อย่าให้ฉันเหนื่อยไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะ
เพราะว่าเอางี้นะคะคือจริงดิฉันเนี่ย
มันก็อยู่ในที่ที่แบบว่าสมควรรู้เรื่องจริงทั้งหมดแหละ
ไม่ใช่แบบว่านึกออกไหมคือมันอยู่ในแวดวงอันนี้
ดิฉันเคยทำงานนางงามมาเป็นสิบกว่าปีอะไรอย่างนี้
เข้าใจไหมแล้วมันมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ย

แล้วคนที่เกิดเรื่องทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
อยู่รอบข้างดิฉันทั้งนั้นดิฉันรู้จักทุกคนที่มีปัญหาตอนนี้
ดังนั้นความจริงมันก็จะวิ่งเข้ามา
ว่าอย่างนี้นะคะคุณแม่อย่างนั้นนะคะคุณแม่
ซึ่งอีฉันก็เหมือนหญิงแก่ที่แบบมีประสบการณ์เยอะ
ทุกคนก็แบบว่าพยายามจะมาแบบ

เลยรู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวก็ถูกลักไปขาย

แต่อย่าลากกูเนี่ยเข้าไปแบบว่า
ในแบบว่าระบบของพวกคุณแล้วไง
เอาแบบว่าให้มันตายไปกับดิฉัน
ถ้าสมมุติว่าถามดิฉันดิฉันบอกว่าให้

กล้าไหมล่ะ เอาไหมล่ะถ้ามุติจะมาถามฉัน คุณแม่ก็พูดไปแล้ว

กว่าเด็ดกว่าเพราะว่ามันเป็นแหล่งจริง

คุณแม่พูดมาขนาดนี้

ให้ทุกคนพูดความจริงด้วย

แต่ไม่มีใครพูดความจริงเลยสักคน
แม้กระทั่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้
ยังไม่พูดความจริงเลยอะ อ่า แน่ ไหม อืมนะ ฮะ เอาไปเรื่องของคุณ นิ้ง กุลสตรีดีกว่า
นะครับคุณนิ้งเนี่ยนะฮะแกป่วยด้วยโรคแปลกนะฮะ
คุณนิ้งกุลสตรีนะครับคุณผู้ชมครับ อดีตนางเอกดังยุค เก้าสิบ กว่า สิบ ปีที่แล้วนะฮะ
สายการบินดังนะฮะซึ่งแฟนคลับก็เลยไม่ค่อยเห็นผลการของเธอ
ผลงานของเธอสักเท่าไหร่ในวงการบันเทิงอีกเลยนะครับมีเพียงข่าวคราวความเคลื่อนไหวในมุมแห่งความคิดถึงของแฟนคลับเท่านั้น เอง แล้วนี่ สามีอะ ยัง สวยอยู่
โดยระบุว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังป่วยด้วยโรคแปลกซึ่งยังหาสาเหตุไม่พบ
ซึ่งข้อมูลต่างๆนั้นนะครับเพจดาราภาพยนตร์ได้มีการเปิดเผยนะครับว่านิ้งนั้นกำลังพักรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ โดยอาการป่วยนั้นนะครับนิ้งได้เริ่มสังเกตตัวเอง
ศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาติไทย
ซึ่งในกระบวนการรักษาว่าต้องดำเนินสามคอร์ส

ใช้เวลาดำเนินการคอร์สละ สาม สัปดาห์
โดยต้องมีท่อเจาะติดกับเส้นเลือดใหญ่ที่ต้นแขน
แล้วก็ต้องติดตัวท่อชิ้นนี้กลับไปที่บ้าน
โดยต้องห้ามโดนน้ำนะฮะในช่วงตลอดการรักษานะครับ
แล้วข้อสำคัญก็คือต้องระวังการติดเชื้อในช่วงนี้ด้วย
ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการรักษานะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้มีโรคอะไรแปลกมีเกิดขึ้นมาเยอะมากเลย
พี่หนุ่ม ไม่รู้เหมือนกันเลย รถมีว่าต้องเช็ค

แต่ว่ามันสามารถที่จะไปแก้ไขอย่างเช่น

ให้หายกลับคืนมาได้โดยแบบว่า

สันหลังหรืออะไรสักอย่าง ก็คือของของคนที่อยู่ในครอบครัว
ของคนในครอบครัวอันนี้ใช้คนในครอบครัว
ที่สามารถแบตกับตัวของคุณนิ้งเขาได้

ของมายูอย่างนี้ก็จะมีการเก็บจากสายสดือ

ก็คือเอาไปปั่นมันจะแยกเป็นสองอัน

เป็นจุดของของโรคอะไร
ก็ ใช้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ด้วย
ที่มาจากไขสันหลังหรือสักอย่าง

อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ได้ยินมาอะไรอย่างนี้

สมมุติของพี่ม้าสมมุติพี่ม้าป่วยเป็นโรคอ่า
มะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือเป็นอะไรอย่างนี้

ใช่ดังนั้นเนี่ยคนหนึ่งที่เคยเป็นอย่างนี้

นี่มันมีเรื่องทางการแพทย์นะคุณผู้ชมครับ

มันอาจจะมีผิดพลาดก็อย่าไปคิดว่า

คือฟังเข้ามาอีกทีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดต้องการรู้

อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปนะว่ารักษาเราจะเป็นยังไง

เพราะเช็คเมื่อกี้คือเรากะว่าจะโทรไปสัมภาษณ์

ก็คือต้องรอจบคอร์สที่สาม

เพราะผมเองเคยร่วมงานกับเธอเหมือนกัน

ใช่เขายังคิดจำพี่หนุ่มได้เลย
น้ำในตา ของคุณอิทธิเออน้ำ

นี่แหละ ไม่ไม่มันเอ่อ พี่พี่เป็นมือที่สามไหมคะในเรื่อง
น้ำในตาเนี่ยทำเป็นทั้งหมดสองเวอร์ชัน
เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเลือกคุณนกฉัดชัย

ก็ไป ทำงานกับคุณนกชัดชัย

อะไรอย่าง เงี้ยเป็นคนรวย อ๋ อ
เลือกทางนั้น เออคือคือเวอร์ชันหนึ่งเลือกทางนู้น
อีกเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งเลือกทางผม

เปรียบเทียบให้เห็นว่าไอ้คำว่าน้ำในตาเนี่ยคือ

สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราว
เหมือนละครมิวสิกวิดีโอสมัยก่อน

ทำดีมากแล้วแบบมีหัวมีท้ายมีแบบ ทำดี ถ่ายกี่วันคะ

ตอนนั้นผมจำได้เลยผมถ่ายละครเรื่องดาวเรืองอยู่ยัง
หัวหยิกเลยอะแล้วก็ต้องไปไดผมก่อนถ่ายอะไดไดให้มันตรงอย่างเงี้ย
แล้วก็มีฉากหนึ่งแบบไปยืนกลางฝนกับคุณนกชัดชัย

อยู่ในขั้นตอนของการปรับยาให้ลดลงแล้วแล้วก็ให้น้อยที่สุดแผลก็เริ่มลอกแล้วก็แห้งดี
แล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนๆญาติๆเนี่ยแวะเวียนมาคอยช่วยทายาให้ตลอดเลยจนกลายเป็นภาพที่น่าประทับใจ
รวมไปถึงลูกชายแล้วก็ลูกสาวของพี่เมฆด้วยสองคน
ก็ไปช่วยทาแผลให้คุณพ่อนะคะ
โดยทางพี่เมฆเองก็โพสต์คลิปแล้วก็บรรยายบอกว่า

น้องสาวทำหน้าที่ทายา
วันนี้ขอบคุณลูกทั้งสองนะมานอนเป็นเพื่อน
คืนอุ่นใจแต่เหนื่อยเพราะทะเลาะกันเล่นกันทั้งวัน

เมฆนี่ผมก็เคยร่วมงานกับเขาเหมือนกัน เล่นตอนเขาเล่น นี่
ละครถ้าจะเรื่องแรกเลยมั้งเรื่องประสาทมืดเออประสาทมืด
แต่เขาเป็นในเรื่องเขาเล่นเป็นคนเหนือนะ
เป็นพี่ของน้องเป็นนางเอกอีกคนนึง

ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ไปดูข่าวคุณพลอยชิดจันทร์นะฮะ
คุณแม่ลูกสี่แต่หุ่นเป๊ะเหลือเกิน
ช่วงนี้เธอบอกว่าเธอกลุ้มใจ

แม่พลอยนะก็ได้มีการโพสต์คลิปที่ลูกชายนั้นร้องไห้ไม่หยุดนะครับ
หลังจากที่ต่อเลโก้ผิดไปนิดเดียวเอง
แล้วก็กลัวนะฮะว่าจะทำให้ลูกนั้นอยู่ลำบากหรือไม่นะครับ

ซึ่งพลอยเองก็ได้โพสต์นะครับบอกว่า
เหตุเกิดจากต่อเลโก้ผิดไปนิดเดียวพี่เขาร้องไห้หนักมาก
แม่ก็พยายามทำความเข้าใจลูกนะคือมันก็แก้ไขได้นะลูก
ค่อยคิดหาทางแก้ทำใหม่ต่อใหม่แต่อารมณ์ลูกนั้นคงอารมณ์เสีย
ุดหงิดทั้งโกรธตัวเองหนักมากแล้วก็กลัวว่าแกะแล้วจะต่อใหม่ไม่ได้
เอาแต่ร้องไห้ด้านพลอยเลยสงสัยว่าชีโน่นั้นจะเป็นเหมือนแบบ
ความเป๊ะเกินไปหรือเปล่าในหลายเรื่องแบบนี้นะครับ
มันทำให้เขาอยู่ลำบากกับความเป๊ะเกินไปไหมอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งหลังจากที่พลอยก็โพสต์ออกไปก็มีแม่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ
บอกอยากให้แม่พลอยนั้นไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็ให้กำลังใจถึงคุณแม่ลูกหนึ่ง
อย่างคุณตายชุติมาก็เข้ามาแนะนำด้วยเหมือนกันนะครับว่า
ให้กับหลานด้วยนะฮะ
คำถามว่าถ้าเขารู้สึกยังไงตอนนี้
ลูกรู้สึกหงุดหงิดเสียใจเพราะแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมลูก
คนเรามีความรู้สึกแบบนี้แบบนั้นได้นะ
แล้วก็อธิบายบางทีเด็กเนี่ยนะฮะ
ไม่เข้าใจอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น บาง ยังแยกแยะ

แต่ว่าโตขึ้นเยอะมากเคยไปสัมภาษณ์เขานะตระกูล
น่ารักมากเลย
ก็คือแบบทุกอย่างเป๊ะไปหมดอะไรอย่างนี้

ไม่ได้ไงเพราะฉันต้องทุกอย่างต้องเป๊ะ
เออนี่ไงนะอีกหนึ่งคน

คุณแพนเค้กค่ะก็ใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่ทีเดียว
พี่หมีเขาบอกว่าเขาไม่ห่วงนะอย่างนี้
ทำทะเลหัวหินลุกเป็นไฟเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับแพนเค้กเขมมะนิด ไหนดูสิ
พักผ่อนเที่ยวทะเลหัวหินพร้อมกับใส่ชุดว่ายน้ำ
ก็อวดแบบหุ่นเซ็กซี่บนอินสตาแกรม

เขาก็แบบแหมคุณแม่ก็ไปถามว่า
ทริปทะเลนี่ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยพี่หมีว่ายังไง
แพนบอกว่าค่ะเราไปทะเลถูกที่ถูกทาง
ทริปนี้พี่หมีก็ไปด้วยแล้วก็เป็นช่างภาพให้ด้วย

เขาก็จะรู้ว่าเราได้ประมาณนี้
เป็นแบบสปอร์ตมากกว่าที่เป็นชุดว่ายน้ำแนวเซ็กซี่

เราไม่ใช่สไตล์แบบนั้นก็เลยไม่มีอะไรแบบนั้น

เวลาแพนจะโพสต์รูปเนี่ยต้องให้พี่หมีดูก่อนไหม
ก็มีบ้างค่ะทำเป็นถามว่ารูปนี้โอเคเปล่า
เราก็ดูว่าเขามีรีแอคยังไงบ้าง
แต่เราต้องดูความเรียบร้อยทุกรูปอยู่แล้วก่อนที่จะลง
ส่วนพี่เขาก็แทบจะไม่มีห้ามลงอะไรอยู่แล้ว
เพราะเราจะดูที่มันโอเคสบายพี่หมีค่อนข้างตามใจ
จนวันนี้เนี่ยพี่หมีแทบจะกลมกลืนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
คุณแพนบอกว่าใช่ค่ะอยู่ดูแลการใส่เสื้อทีมไปไหน
เที่ยวด้วยกันตลอดเป็นโลโก้ไปแล้ว
คบกันมากี่ปีแล้วแปดปีแล้วค่ะเร็วมากเลยเนอะนานแล้ว
อนาคตเรื่องแต่งงานแล้วตอนนี้คุยกันหรือยัง

ปีนี้พี่หมีก็อายุสี่สิบสอง สี่สิบสามก็ประมาณนึง
แต่เรายังโอเคสบายก็ไม่ได้คาดคันเรื่องนี้กันไปนะคะ

อะไร นะไม่ไม่

ใช่ไหมล่ะไปดูน้องโบน้องโบลุเดี๋ยวก่อนนะ
น้อง มะลิลูกน้องลูกโบ น้อง
โอ้ย ก็มัวแต่เขียนขอโทษ มะลิลูกแม่โบ
ไปความน่ารักของนางเดี๋ยวนางไม่ใช่เต้นเป็นอย่างเดียวนะป๊าป๊าป๊า
เหมือนแบบอะไรนะลิซ่าใช่ไหม โอ้นางแบบตอนนี้นี่นางรีวิวนี่เลยค่ะ น่ารักนะ
มีเมคอัพแต่งหน้าด้วย
ไปดูแม่รีวิวแต่งหน้าตัวเองนะ จ๊ะน่ารั ไหนดูซิ
โอ้โหเดี๋ยวนะมะลิ ลูกเอ้ยหนูรีวิวแต่งหน้า

ดูอะไรมาแน่เลยถึงเขียนใต้ตาเป็นแบบนี้

เดี๋ยวก่อนคุณแม่เขารีวิวที่ใช้เครื่องสำอางหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาแต่งหน้าดูสิหน้าผากนางยังแต่งเลย ไม่ใช่
ต่างๆนานาน้องบอกอย่างนี้บอกว่า
เห็นแม่รีวิวแต่งหน้าไงเพราะว่า เอ่อแม่โบเนี่ยเขารีวิวใช่ป่ะ
ว่าแต่งหน้านู่นนี่นั่งนางก็เลยแบบว่าแอบไปทำบ้าง

แต่นี่สิมันดันมีแฟนเนี่ยนะคะเข้ามาคอมเมนต์นะ
แซวน้องมะลิล้นหลามกันเลยนะ
บ้างก็แซวอย่างนี้ว่ายังไม่ถึงช่วงฮาโลวีนนะเห็นไหม

ก็บอกอย่างนี้บอกว่าไปเอาดีทางเต้นดีกว่าไหม
ก็บอกอย่างนี้ว่าให้เวลาฝึกฝนฝีมืออีกหน่อยน่าจะใช้ได้
หรือบางคนก็แซวว่านี่คือเทรนแต่งหน้าแนวใหม่ที่กำลังจะมาในไม่ช้า
เด็กๆแล้วมันก็ขำมันมันก็เขียนไปเรื่อยเออ
ขำดีอะฉันเห็นเด็กนะแต่งหน้านะทุกคนเลยอะ

รีวิวแต่งหน้า ดำทั้งหน้าเลย วันนั้นไงฉันไปสอนเด็กแต่งหน้าเนี่ยเอาลองทำดิ
ตลกดีเด็กอะเล่นกับมันนะ
ถ้าของมายูเขามีเป็นเซ็ตนี่ไง

แล้วดูฟันดิดูเหงือกดิทะโลโท่เลย

พี่เมย์ไปอธิบายลูกยังเรื่องแบบดูมนรักลูกทุ่งแล้วร้องห่มร้องไห้
บายแล้วเข้าใจแล้ว

เมื่อวานคือเขาคุยกันในซิริเนี่ย
ซีรีบอกว่าก็คงถามถึงเมเฟื่องอารมณ์หรืออะไรอย่างนี้

มันเป็นผลงานของพี่เมย์ไงคุณแม่

เออแบบร้องไห้ ไม่เอาไม่อยากให้แม่เล่นละครแล้วอยากให้แม่เป็นเจ้าหญิงดูสิเนาะเด็ก แม่ไปอยู่ใต้น้ำแล้วก็ร้องไห้

แล้วแบบแม่ก็บอกแม่ไปทำผมอย่างนี้สิ
ที่แบบว่าโกนผมไม่ผม
เหมือนพระหนูจะได้ไหว้ไง
ตลกเลยฉันขำอันนี้ที่สุดเลย
ได้เป็นพระหนูจะได้ไหว้แม่ได้
ดูสิเด็กนะ เออฉันชอบมากสนุกอะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นข่าวอัปเดตนะฮะ
ของทางคุณเป้าปรปัก
ซึ่งครั้งหนึ่งคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
คือนักแสดงอย่างรุ่นคุณป๋อหรืออะไรอย่างนี้
จะรู้จักกันหมดเนี่ยนะฮะคุณเป้าปรปักก็คือที่ใส่หมวกเห็นไหมฮะ
นั่นคือภาพของแกก่อนหน้า นี้นะครับ ตอน นู้นใช่ไหม
แล้วไปดูภาพปัจจุบันฮะ

อ่าเดี๋ยวจะมีภาพปัจจุบันให้คุณผู้ชมได้ดู
คือตอนนี้เนี่ยแกไม่ สบายนะ นี่ เนี่ยนะฮะ อุ้ยพี่ป้าเป็นอะไ ร
นี่คือคุณเป้าวรปักปัจจุบันนะครับ
ป้าผอมลงเยอะเลยอะอ่าคือคือแกไม่สบายนะฮะ
ก็คือรายการของป๋อก็คือคุยนิดสกิดใจกับป๋อณัฐวุฒิเนี่ยก็บอกว่า
ตนเองเนี่ยทราบข่าวว่าพี่เป้าป่วยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
เพราะตนเองไปถ่ายละครแล้วก็เจอกับทางคุณอีท
ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทที่คอยดูแลพี่เป้ามาตลอด
ซึ่งคุณอีทก็บอกพี่เป้านะอาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะก่อนจะส่งรูปให้ดูเพราะเห็นรูปครั้งแรกเนี่ยตกใจมากนะครับ เนื่องจากพี่เป้านั้นมีร่างกายสู้ผอมลงไป เนี่ยนะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนที่มีร่างกายกำยำแข็งแรงจึงได้ขอเบอร์ติดต่อพี่เป้าไว้ทันทีครับ อืม
หลังจากนั้นคุณป๋อก็ได้มีการติดต่อนะฮะ
ต่อสายตรงไปพูดคุยกับพี่เป้าปรปัก
พี่เป้าเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยตนกำลังใจเกินร้อย
สังขารมันเป็นไปตามการเวลา
ตนจึงต้องใช้เวลาอยู่กับมันฟื้นฟูร่างกายตราบเท่าที่ยังมีบุญ
ส่วนรูปที่เห็นว่าผอมนั้นตอนนี้ผอมลงยิ่งกว่าเดิมอีก

ตอนนั้นเนี่ยนะครับหนัก หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด กิโลกรัม
จากเดิมที่หนักนะฮะเก้าสิบหกกิโลกรัม
ซึ่งตนใช้วิธีแบบปกติทั่วไปคือเดินทางสายบุญ

แม้จะอดนอนหรือว่ากินข้าวมื้อเดียวก็ยังอยู่ได้
แต่พอป่วยน้ำหนักลงมามากกว่า สามสิบเจ็ด กิโลกรัมภายในอาทิตย์เดียว

คือแบบแกก็รู้สึกแบบแยะเนี่ยคุณดูดิฮะ
พี่ลงสามสิบกิโลภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะ

ว่าตนเองนั้นไม่เคยเลยไม่เคยเลยว่าไม่คิดเลยว่าชีวิตต้องมาลำบากขนาดนี้
แต่เมื่อรู้ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องตาย

และขออย่าให้ใครต้องมาเจอโรคภัยแบบที่ตนเองประสบอยู่เลย
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตนต้องการก็คือ
การประคองชีวิตให้อยู่และเพียรสร้างบุญบารมี
ก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณคุณป๋อนะครับ
ที่เป็นสะพานบุญให้คนนั้นเข้ามาช่วยเหลือตน
โดยตนเองจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้จนวันสุดท้ายของชีวิต

หากพี่เป้ามีเรื่องอะไรหรือต้องการไปโรงพยาบาล

คุณป๋อเองพร้อมนะครับที่จะให้การช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณป๋อคุณเป้าคุยกันครับ

บอกครับ อันนี้สาธุนะ
สาธุในสิ่งที่ป๋อภาวนา ครับ
ถึงวันนั้นก่อน ไว้ถึงวันนั้นก่อน ตอนนี้ชีวิตเรา ยังเดินได้

พอ กินอาหารได้เป็นบางอย่าง

เรื่องนี้ทำให้คุณป๋อนัทธวุฒิถึงกับหลั่งน้ำตานะฮะ

เมื่อกี้ได้ยินไหมครับว่าคุณป๋อบอกว่าคุณป๋อจะช่วย

คือแกไม่ได้เรียกร้องว่าใครจะต้องมาช่วยเหลือแก นะฮะ อืม
แต่แกไม่สบายจริงดูสิฮะสภาพแก

ครั้งนึงเนี่ยแกเคยสอนคิวบู๊ผมนะ

ที่มีที่ผมเล่นเป็นตังกวยแซ่ลีเอ่อ

ไม่ใช่ผมเล่นในละครของช่องสามนี่แหละ

ใช่แล้วพี่เป้าเนี่ยเป็นคนเป็นคนสอนคิวบูธทั้งเรื่องเลย
แล้วก็ละครแบบแอคชั่นที่คุณผู้ชมเห็น

เอาอีกแล้วแองจี้ก็แล้วกันนะ

คุณก๊อฟก็บอกคุณก๊อฟเป็นคนรู้จักนะคะ
คุณก๊อฟปัญญพลบริจาคเงินไปแล้วหมื่นหนึ่ง
แล้วก็ลงหน้าอินสตาแกรมด้วย

หนาวเลยดีกว่าเราควรจะไปกันแล้วนะคะ
วันนี้พรุ่งนี้เจอพี่หนุ่มเปล่าเริ่มกลัวแล้วเนี่ย

คุณมดดำแล้วกันคุณมดดำดวงแข็งสุด อ๋อพี่มดดำก็มา

ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่พ่อดำเยินนานแล้วเขายังอยู่เลย